นี่เลยตลอดกินตลอดเที่ยวกันต่อเนื่อง

วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าเป็นแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทย

วังน้ำเขียวน่าไปมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหน่อยนะครับ
บอกเลยว่าฟินแน่แต่จะฟินแค่ไหน
เอาไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็จะไปดูด้วยว่าเราไปเที่ยวกันจุดไหนอะไรยังไงครับ วันนี้ขอเอาใจสายชิลที่รักการท่องเที่ยวและทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม เราจะพาไปตลอดกินตลอดเที่ยวกันที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ใครที่เดินทางมาที่นี่ต้องไม่พลาด
ชิมและแชะกันที่ร้าน Sunset Lagoon ร้านกาแฟและสวนสวยสไตล์อังกฤษ บรรยากาศดีนั่งชิลๆริมน้ำ เรียกได้ว่าชีวิตดีๆเลยล่ะค่ะ
นอกจากสวนสวยบรรยากาศดีแล้ว เรื่องของอาหารก็ไม่แพ้ใคร ที่นี่มีอาหารคาวแสนอร่อยให้เลือกทาน

แต่ที่ไม่ควรพลาดก็คือเค้กทุเรียน
ถ้ามาแล้วไม่ได้ทานก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
รวมถึงเครื่องดื่มที่ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ
ที่นี่ก็มีจัดเต็มให้กับลูกค้าทุกเพศทุกวัยที่จะกลับไปกันแบบประทับใจทุกคน
ใครที่อยากจะไปตามรอยความอร่อยก็ไปกันได้เลย
ร้านตั้งอยู่ที่ห้วยกระบอกซอยห้าอบตไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ทันเมื่อสักครู่เขาขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ

เพราะว่าวังน้ำเขียวอย่างที่บอกเนี่ยโอโซนอากาศเขาดีบริสุทธิ์มาก

เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลย